ทีนี้ดูเรื่องตัวเลขโควิดกันหน่อยนะคะวันนี้
อย่างที่เราเกิดมาตั้งแต่ต้นรายการเกือบแตะหมื่น
ผู้ป่วยโควิดวันนี้ยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง รายนะคะ
แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศทั่วไปเนี่ย
รายแล้วก็สีเหลืองช่องเจ็ดร้อยกว่าราย
นั่นคือเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้ออยู่ในเรือนจำนะคะ
ซึ่งผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้พุ่งไปที่ หกแสน กว่าราย
แล้วในหน้าจอผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะ
รายทำให้ผู้เสียชีวิตรวมสะสมอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบห้า ราย
อีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องดูค่ะคุณผู้ชม
ช่องสีเขียวช่องที่รักษาหายแล้ว
เห็นไหมคะวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อกับคนรักษาหายแล้วนี่

แต่ยังมีคนที่รักษาอยู่เนี่ยอยู่ในระบบเนี่ย
อีกประมาณ สองแสนเก้าพัน กว่าราย
มันเลยทำให้ยอดโรงพยาบาลต่างเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นรายงานล่าสุดที่เข้ามาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดต่างเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเชื่อว่าหลายคนเห็นคลิป
ที่เป็นคลิปสะเทือนใจกรณีพยาบาลกอดกันร้องไห้
แล้วก็ระบุว่าติดเชื้อโควิดผลสวอปออกมา

ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข่าวของเราก็ออกไปแล้วนะฮะ
แล้วคลิปนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหนองสองห้องที่จังหวัดขอนแก่น
เรื่องนี้ค่ะทางนายแพทย์สมชายโชธปิยวัฒน์เวลา
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นบอกนะ
บอกว่ามีพยาบาลติดเชื้อเจ็ดราย
แล้วคลิปที่เห็นว่ากอดกันนั่งร้องไห้เนี่ย
เป็นเพราะเสียใจที่ไม่ได้รักษาผู้ป่วยที่ตัวเองติดเชื้อ
ตอนนี้ ทางสสจจังหวัดบอกนะคะ
บอกมีการปรับย้ายผู้ป่วยโควิดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้
ก็คือกลุ่มสีเขียวสามสิบคนจากโรงพยาบาลหนองสองห้อง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามขอนแก่นแห่งที่สี่แทน
และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการลำเลียงผู้ป่วย
ตามกระบวนการส่งต่อของทางแพทย์ต่อไป ครับ
ที่คุณอริยาบอกว่าสสจจังหวัด
บอกว่ามีผู้ติดเชื้อเจ็ดรายซึ่งเป็นพยาบาลนะฮะ
ก็จริงแล้วสสจจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
รายนี้คุณมาจากโรงพยาบาลหนองสองห้องทั้งหมดเลย

ถูกต้อง ในโรงพยาบาลนี้มีเจ็ดคนแล้วนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งด้วย
รวมทั้งสิ้นมีพยาบาลในพื้นที่จังหวัดติดไปแล้ว สิบห้า คน
ค่ะแล้วสำหรับที่โรงพยาบาลหนองสองห้องเจ็ดคนที่ดิฉันบอกเนี่ยนะ

ก็จะเห็นได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้
แปลว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่รับวัคซีนมีภูมิคุ้มกัน
แต่พอติดเชื้ออาจจะมีอาการไม่มาก
แล้วก็บางคนจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่แสดงอาการ
เพราะฉะนั้นเลยทำให้พยาบาลกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มสีเขียวนะคะ
หรือว่าการเสียชีวิตที่ว่ากันชน
การป้องกันการติดเชื้อเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นกับภูมิคุ้มกัน
ด้วยว่าสามารถสร้างภูมิถึงขั้น
มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันการติดเชื้อมาก
เขาเรียกว่าสภาพร่างกายของคนเนอะ
เนี่ยค่ะพอได้ฟังนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วเนี่ยนะคะ

พยาบาลที่เป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
มีการโพสต์ภาพเดี๋ยวขอดูภาพที่พยาบาลโพสต์นี่
เห็นไหมคือเธอเก็บข้าวของกำลังจะไปรักษาตัว
แล้วก็มีภาพเนี่ยพยาบาลที่ต้องกินยาต้านไวรัสตัวยาฟาวิเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอมีการเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
คนก็เข้าไปให้กำลังใจพยาบาลที่ติดโควิดนะคะ
อันนี้ตอนที่กำลังทานยาฟาวินะคะ
ได้เห็นเรื่องนี้ไปแล้วดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างคุณผู้ชม

เรื่องนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเห็นแล้วแบบซึ้งเรียกน้ำตาได้เลย
โดยนายแพทย์ชำนาญการพิเศษอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินหายใจ
กลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
คุณหมออนุชิตนิยมปัธมะเนี่ยโพสต์โพสต์ภาพนี้คุณเห็นไหม
คือคุณหมอโพสต์บอกนะบอกว่าเนี่ยเป็นพยาบาลที่แบบดูแลผู้ป่วย
อายุน้อยที่สุดเพราะว่าเด็กที่อยู่ข้างอายุสามขวบเท่านั้นเองคุณ

ถูกต้องแล้วคนไข้นั้นคือคุณพ่อของน้องวัยสามขวบนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยติดโควิดคุณหมอเนี่ยโพสต์ข้อความแล้วก็ระบุบอกว่า
วันก่อนรับโทรศัพท์ขอรีเฟอร์จากโรงพยาบาลอำเภอ
ผู้ป่วยชายก็คือคุณพ่อคนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปี ติดโควิดลงปอด
แล้วพ่อก็มีอาการนะหอบเหนื่อยออกซิเจนในเลือดต่ำ
ก็ขอย้ายมาใช้เครื่องช่วยหายใจไฮโฟล
แล้วตอนแรกที่รับมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็รับมา
หลังจากนั้นคุณหมอโพสต์ก็บอกนะคะบอกว่า
อีกห้านาทีน้องหมอที่โรงพยาบาลอำเภอโทรมาอีก
บอกว่าขอให้รับน้องเนี่ยน้องผู้หญิงสามขวบคนนี้
จากโรงพยาบาลอำเภอมาด้วยเขาเป็นพ่อลูกกัน
ลูกก็ติดโควิดเหมือนกันแต่ว่าเด็กอาการไม่หนัก
ส่วนแม่เด็กก็เป็นโควิดเหมือนกันปอดอักเสบ
อยู่โรงพยาบาลในกรุงเทพอาการของแม่ก็หนักเหมือนกัน
แปลว่าครอบครัวนี้ติดโควิดกันทั้งบ้าน
สรุปก็คือรับส่งตัวมาทั้งพ่อแล้วก็ลูกมาที่หอผู้ป่วยหนัก
ปกติเนี่ยคุณผู้ชมหอผู้ป่วยหนักเขาจะไม่ให้คนเข้าเฝ้านะคะ
แต่ว่าเด็กน้อยคนนี้อย่างที่บอกอาการไม่หนักติดเชื้อ

แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าผมไม่อยากแยกพ่อลูกกัน
ครับนี่เป็นแฮชแท็กเลยนะคุณหมอนี่แฮชแท็กไว้เลย
ผมไม่อยากแยกพ่อลูกกันนะครับแล้วคุณหมอก็โพสต์ต่อเนี่ย
ข้อความยาวที่เป็นเหมือนหน้ากระดาษสีขาว

นั่นคือสิ่งที่คุณหมอโพสต์มันออกมาจากใจทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะมันมีคำนึงที่หลายคนอ่านแล้วก็เห็นด้วยนะ
บอกว่าลืมเรื่องกฎระเบียบไปเพิ่มความเป็นมนุษย์
คือเห็นใจในความเป็นพ่อลูก
คุณพ่อนะใส่เครื่องช่วยหายใจไฮโฟลแบบนี้นะคุณผู้ชม
แต่พ่อก็ยังสติดีอยู่นะคะดูแลลูกไม่ไหวพยายามอะ
นี่ลุกขึ้นมาชงนมให้ลูกกินตัวเองก็เหนื่อยมากอะ
แล้วหลายคนเห็นภาพนี้แล้วทุกคนบอกว่าน้ำตาคลอ
แล้วลูกก็ทำหน้าที่เป็นพยาบาลที่ดีนะคะ

หมอก็เขียนต่อบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาคลอเหมือนกัน
เด็กน้อยก็เป็นพยาบาลส่วนตัวคอยดูแลคุณพ่ออยู่ไม่ห่าง
ลูกเอ้ยสามขวบนี่คุณหมอเขียนนะ

แท็กในฐานะคนเป็นพ่อเหมือนกัน
แฮชแท็กอยากจะบอกว่าสู้นะครับ
แล้วก็แฮชแท็กผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดเหมือนกัน
นี่เราก็ให้กำลังใจทั้งคุณหมอด้วยนะ

พยาบาลตัวน้อยซึ่งจริงอาจจะดูแล
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้กับคุณพ่อไม่ได้มากหรอก
แต่สิ่งที่สำคัญมันคือเรื่องของ กำลังใจ กำลังใจ

หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็น้ำตาคลอเลยค่ะ